กับตลอดข่าวค่ะจะเจอกับเราวันนี้ช้านิดหนึ่ง
แต่ว่ายังคงมาพร้อมกับเรื่องราวสนุกทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยเช่นเคย
มาเจอกันอยู่แล้วในช่วงของวันอาทิตย์แบบนี้
วันนี้ก็ขยับเวลาเล็กน้อยแต่ก็สนุกสนานเหมือนเดิม
ใช่ แล้ว สำหรับในวันนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวมาติดตามรับชมกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าฝนแบบนี้เขาบอกว่าอะไรมันก็โผล่ออกมา

งูเงี้ยวเขี้ยวขอ ตัวเงินตัวทองมักจะโผล่ออกมาในช่วงแบบนี้ อีกอย่างหนึ่ง โอ้ยต้องระวังช่วงนี้ต้องระวังข่าวเยอะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่โผล่มาในช่วงหน้าฝนก็คือเห็ดนี่แหละครับ เห็ดแต่ที่จะพาไปดูเนี่ยเป็นเห็ดยักษ์เห็ดเบอร์เริ่มเทิมเลยนะแล้วก็อีอ๋อ กลัวมาก เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ จริง ตกใจหมด กบางชนิดก็เป็นเห็ดที่ทาน

ทั้งทานได้และที่ทานไม่ได้ครับ เห็ดต้องดูดีๆนะคุณบางอย่างมันมีพิษไง นี่ไง
บอกว่าใหญ่ ใหญ่เบิ่มเทิม ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับคุณผู้ชมครับพาไปที่แรกที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ดอกเห็ดขนาดเบ้อเริ่มที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละ ชีวิตเลย โอ้ใหญ่มาก ค่ะ
บริเวณด้านหลังบ้านของนายวีระแก้วกสิกิจนะครับอายุหกสิบเก้าปี อยู่หมู่สามนะครับตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเขาบอกว่า
เพื่อนบ้านเขาแห่กันไปดูกันอย่างไม่ขาดสายเพราะว่าดันไปเจอเห็ดยักษ์ดอกเบอร์เริ่มอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เท่าไหร่คุณ เขามาวัดดูนะความกว้างยี่สิบสองนิ้วประมาณห้าสิบห้าเซนติเมตรนี่แหละ โอ้เกือบสองฟุต
ลำต้นสูงสิบห้านิ้วนะครับ

คาดเนี่ยน้ำหนักประมาณสามกิโลกรัม
ส่วนดอกเนี่ยเล็กสุดขนาดสิบนิ้ว

อันนี้เขาบอกว่าทานได้

พอมันทานได้เท่านั้นแหละก็ทานกันได้ทั้งหมู่บ้านเลยแหละ

แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มมีแมลงเจาะเข้าไปกินดอกแล้วด้วย

แล้วเริ่มมีรูเพราะฉะนั้นก็ไม่รอช้าคุณผู้ชมครับ
ก็เลยตัดออกมาแล้วก็ทานกัน
แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาขอซื้อนะครับไม่ได้แจกนะ

เพื่อนบ้านมาขอซื้อเห็ดในราคากิโลกรัมละสามสิบบาท
ไปลองประกอบอาหารพบว่าอร่อย

ทดสอบว่ามีพิษหรือไม่มีพิษล่ะคุณ
เขาดูก่อนแล้วไงว่ามันเป็นเห็ดที่ทานได้

มีเห็ดอย่างที่เห็นนี่แหละ
กันมาโอ้โหหลายที่หลายทาง

เห็นไหมสีสันมันก็ดูแปลกตาเหมือนกันนะ
แต่น่ารักแบบนี้คุณผู้ชมขอบอกไว้ก่อนเลย
ว่าเป็นเห็ดพิษทาน ไม่ได้นะครับ วาย

นายเสรีทรงศักดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่
ก็บอกว่า ให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของพืชมาตรวจสอบ
นี้เนี่ยมีชื่อเรียกว่าเห็ดกวาดขลิบเขียว

ถึงแม้ว่าจะมีความสวยงามใต้ท้องเห็ดเมื่อบาน
เต็มที่จะมีคลีบออกมาพอแก่เต็มตัวจะเป็น
สีเขียว จึงให้ทางด้านหอกระจายข่าวเนี่ยนะ ออกประกาศเลยว่าเจ้าเห็ดตัวนี้มันมีพิษให้ชาว
บ้านแถวนั้นเขารับรู้ อย่าได้ไป เด็ดมากินเพราะมันออกมาหลายจุดหลายดอกเต็มสนามกีฬาไปหมด เออใช่ อย่าไปเด็ดมาทำอาหารสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เรียบร้อยถ้ากินเข้าไปเนี่ยโอ้โหเดินกันไม่ตรงเลยล่ะคุณผู้ชมฮะ ถูกอาจจะไม่เมาอาจจะหายใจไม่ออกกันไป เลย

เขาสร้างขึ้นเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่เฮ็ดอะไร อย่างนี่
เป็นสนามย่าที่เขียวขจีมีการบำรุงรักษา
เมื่อฝนตกลงมาประกอบกับมีเชื้อรา
จึงทำให้เกิดเหตุขึ้นมาอย่างที่เห็น

เพราะมันเกิดขึ้นมาเยอะจริงบางจุด
เกิดขึ้นเป็นวงกลมด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ พอมันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะ
บางคนเขาก็ไปตีเป็นเลขอีกแล้ว

รูปทรงอย่างนั้นรูปทรงอย่างนี้
คดเคี้ยวงดมันงอมันอย่างนั้น

มันเป็นเลขอะไรมันเป็นกลม เห็นไหมกลม

เอาแล้วมันมีเลขเดียวทำไง
แล้วก็นับกันไปเหรอทีนี้ว่ามีทั้งหมดกี่ดอก

ดูให้เป็นเรื่องแปลกครับเขาบอกว่า

การมาของเจ้าเห็ดชนิดนี้ให้โชคให้ลาบ
เรียกได้ว่าการมาของเห็ดชนิดนี้

แต่ว่าเตือนคุณผู้ชมกันนิดนึงนะคะ
ช่วงนี้หน้าฝนอย่างที่บอกไปเห็ดมันขึ้นกันเยอะแยะมากมาย

ไม่แนะนำให้รับประทานเนาะ
ถึงแม้ว่าบางอย่างมันอาจจะรับประทานได้ก็ตาม

อย่าไปทานสุ่มสี่สุ่มห้าเลยมันไม่คุ้มเอาง่าย
ซื้อทานเห็ดที่เคยทานปลอดภัยกว่าชัวร์

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าพักผ่อนน้อย
ผิวหน้าค่อนข้างจะแบบไม่เฟรช

ดอยปุ๋ย ไปไกลหน่อยเนอะ ไกลนิดนึงแต่ว่าพาไปทำสปาแบบบอกเลยว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ
ไปกันเลยที่เชียงใหม่เจ้า
ดูลมดูลมก่อนให้ดูบรรยากาศ
สปาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายของฟรีมีที่ไหนมีที่นี่แหละคุณค่ะ
ช่วงนี้นะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ย
ขึ้นเหนือไปสัมผัสรับลมหนาวกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ไปชมทะเลหมอกอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ปกคลุมไปบนดอยสุเทพปุ๋ยอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่อันซีนของป่าดอยสุเทพเลยนะคะ
จุดที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกลับภูเขาสลับซับซ้อนกันไปสวยงามมากมาย
และช่วงที่อากาศหนาวกำลังดีแบบนี้
ความชื้นค่ะได้พัดพาเอากลุ่มเมฆหมอกลอยละเลียบทิวเขา
สามารถมองเห็นปกคลุมพื้นป่าในเขตรอยต่อสองอำเภอ
ก็คืออำเภอหางดงและอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้อย่างสวยงามมาก
มันก็ผ่านไปแล้วนะ ช่วง นี้มันก็หน้าฝนจะ จะจะเข้าหนาวอีกรอบหนึ่งแต่ ก็มีมาแล้วใช่ไหม อ๋อใช่ ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ใช่หน้าฝนหมอกเยอะค่ะ มันชื้นมันมีหมอกเยอะเออ ดิฉันยังไม่เคยไปโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วมันเป็นทะเลหมอกที่ไกลสุดลูกหูลูกตามากเลยเนาะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังได้สัมผัสไอเย็นจากหมอกแล้วก็ละอองน้ำละอองน้ำฝนด้วยนัก ท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาหเออ อ้อ น้าไปสัมผัสละอองน้ำไงคุณไปอังไงคล้ายกับการทำสปาหน้าเหมือนแบบเป็นไอน้ำ
เข้ามาอย่างนี้เนาะจากการสอบถามนักท่องเที่ยวนะคะเขาบอกว่าการ
ของวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่
และพระตำหนักภูพิงราชนิเวศที่ประทับช่วงฤดูหนาว
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
แต่ดอยสูงแห่งนี้ค่ะคุณค่ะยังอุดมสมบูรณ์ด้วยสภาพธรรมชาติ
ทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ป่าโดยเฉพาะ
นกนั่นเองนะคะประกอบกับการเดินทางเข้าถึงสะดวกด้วย
เพราะว่าเชิงดอยอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงแค่หกกิโลเมตรเท่านั้น
และบนเส้นทางขึ้นสู่ยอดดอยประมาณสิบหกกิโลเมตร
ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้ได้เที่ยวชมกันตลอดเส้นทางเลยทีเดียวจ้ะ ครับ
อิจฉาเนาะคนอยู่ต่างจังหวัด
เขาได้เห็นแบบทัศนียภาพสวยงามธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้
มันรู้สึกทำให้เราได้รีเฟสตัวเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามีเวลาว่างก็ไปเที่ยวกัน
เอองั้นไปเลยมั้ย ไม่ว่างเลยสัก ยังตอนนี้ยังไม่ว่าง
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้า
ยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวให้ได้ติดตามกันครับ
ตลอดกินเดี๋ยวผมจะพาไป ร้าน พาไป ร้านอาหารพื้นเมืองเหนือค่ะคุณผู้ชมค่ะ